คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้นะคะ
ซึ่งก็มีบรรดาเพื่อนซีนี่แหละไปร่วมงานเยอะแยะมากมาย

เพราะว่าใส่ชุดคุมท้องโตโตกว่าสาวชมพู่อารยาซะอีกด้วยซ้ำไป
ฉันก็แอบตกใจเฮ้ยทำไมคนท้องเยอะจังเลย
นอกจากท้องแล้วหน้าผมนี่จัดเต็มเลยนะ
มมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งชีเนี่ยเรียกซีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก่อนที่จะยืนยันนะคะว่าชมพู่คุณแม่ชมพู่ของเราเนี่ยพร้อมมากเลยนะคะ
กับกำหนดคลอดที่จะถึงเร็วนี้
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยก็ตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นหน้าหลานชายฝาแฝดในไม่ช้านี้ค่ะ
พร้อมมากคือไอซ์ถามว่าตื่นเต้นไหม
ถือว่าเป็นแม่ลูกแฝดที่แข็งแรงมากอะไรอย่างนี้

สมมุติเราบอกเฮ้ยทำไมสมมุติมีข่าวข้อมูลอะไรที่แบบบอกไปว่า
ไม่แพนิกเขาบอกไม่จริงเขาปรึกษาคุณหมอแล้วคือเขาทำการบ้านมาค่อนข้างดี
แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือเมื่อไหร่ไอซ์อภิษดาของเราจะสละโสดสักทีนึง

เสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มรวมถึงความหวาน

นี่ไปหลายครั้งแล้วแต่ความหวานไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยนะคะ
ดนี่ขึ้นอินสตาแกรมกันยับแล้วนะ